คุณผู้ชมครับวันหยุดแบบนี้พาเข้าวัดทำบุญกันดีกว่า
ไปเสริมสะสมดวงชะตาบุญบารมีที่นี่นะครับ
เขามีพิธีพุทธาพิเศษสมโพธิองค์พระมหาจักรพรรดิครับ
พิธีนี้ยิ่งใหญ่น้องใบตอง มากคุณ
คุณผู้ชมเคยไปไหมกับพิธีกรรมแบบนี้
ใต้สายสินเต็มไปหมดเหมือนกับเป็นการผูกดวงชะตาและส่งส่ง
เหมือนกับบุญบารมีให้ถึงทุกคนที่มางานนี้
ที่นี่คือวัดสี่เหลี่ยมตำบลกระทุ่มรายอำเภอประทาย
นี่ต้องนุ่งขาวห่มขาวแบบนี้
แล้วก็มานั่งสวดอธิษฐานจิตกันครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือพิธีพุทธาพิเศษสมโพธิองค์พระมหาจักรพรรดิ
ถามว่าองค์พระมหาจักรพรรดิยิ่งใหญ่ขนาดไหน
เดี๋ยวจะได้เห็นในภาพยิ่งใหญ่มาก
สูงหกเมตรนะคุณผู้ชมนี่คือช่วงของการทำพิธีนะฮะ
เดี๋ยวจะได้เห็นตัวองค์พระด้วยนะ
งานนี้ก็มีเจ้าอาวาสวัดสี่เหลี่ยมและเกจิชื่อดังจากวัดต่างมาร่วมงาน
นี่คุณดูความยิ่งใหญ่อลังการของงานนี้ โอ้โห เนี่ยมากันเยอะจริง
สาธุชนเข้ามาเป็นร้อยเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ในงานก็มีการสวดสะดอกเคราะห์ต่อดวงชะตาให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงาน
และสิ่งที่ชาวบ้านสนใจและบอกว่ามันคือไฮไลท์ของงานนี้
ถ้ายังไม่ถึงจุดนี้กลับบ้านไม่ได้ไปส่องโชคส่องลาบ
ภายในภายในถังน้ำมนต์ ที่อื่นอาจจะมีเป็นอ่าง ที่นี่เป็นถังเลยครับ แต่ที่นี่ โหมาเป็นกูถัง
กูถังก็ถูก หยดติ้งหยดติ้งหยดติ้งแบบนี้ในช่วงของการทำทำพิธี
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าตรงนี้มีตั้งห้าสิบเก้าถัง
คุณไปเลือกเอาละกันคุณชอบถังไหนคุณไปเล็งถังนั้น
คุณโอ๊ทำไม
เดินดูทุกถังยังเลือกไม่ได้เลยอะ
ก็ต้องมีสักถังนึงแหละที่คุณชอบที่สุดชาวบ้านเขาก็เลือกมาแล้ว
มีกี่ถังนะ มีห้าสิบเก้าถัง
ถังดิฉันเอาถังที่หกสิบอะ
ถังมันไม่มีมันมีแค่ห้าสิบเก้าถัง
มันมี เถียงอีกมันมี
คุณนับยังไงเขามีห้าสิบเก้าถังคุณจะเอาถังที่หกสิบ

เป็นอย่างนี้จริงนะ คุณนี่เป็นอย่างนี้จริงนะ
ทำไมอะ มีนั่นจะเอานี่มีหนี้จะเอานั่น มีหนี้ก็จ่ายหนี้
เกี่ยวอะไรคุณผู้ชมครับการที่มาที่นี่หลายคนเขาก็เชื่อว่า
ใครที่ได้มาดูหยดน้ำตาเทียนเนี่ยจะมีเรื่องราวดีเกิดขึ้นกับชีวิต
ก็ว่ากันไปนะมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อ
ยังไงซะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยครับ